คุณนิกเนี่ยเรื่องราวเขายังไม่จบไม่สิ้นนะ

ที่เขาเป็นคดีคงคดีความกับคุณพจน์อานนท์นะ

นี่ไง เออด่ากราดผ่านโซเชียล
เลยเนี่ยกลางวันนี้นางเปิดกองหนังไง

มีคดีในชั้นศาลชั้นศาลนะแล้วก็
จ่อฟ้องเรื่องสัญญาจ้างอีกด้วยนะคะ
ส่วนนิกค่ะเปิดตัวคบแตงโมคุณพศจะว่ายังไง

เรื่องสัญญาเนี่ยเรายังไม่ได้มีการฟ้องศาลอะไรกัน
แต่ที่ฟ้องศาลกันอยู่ก็คือเรื่องหมินประมาท
นะครับเพราะสัญญาก็ยังเป็นสัญญาที่ใช้ได้อยู่

ตอนนี้สารถึงขั้นตอนของการซักข้อมูล

พี่ฟ้องเขาว่าเขาหมินประมาทพี่

สัญญาโมคะไม่ได้คนที่จะทำให้ให้
มันต้องมีการยกเลิกสัญญาหรือว่าฉีกสัญญา
ฉีกสัญญามันก็ต้องมีค่าฉีกสัญญา

ล้านสามล้านเอามาเลยจะยกให้
ก็ลองใครใครกล้าจ้างก็ลองจ้างดูนะฮะเราก็
เราก็ฟ้องเหมือนกันฟ้องคนจ้างนี่แหละครับ
แต่เรื่องแฟนเขาเนี่ยเขาบอกพี่มาสองปีแล้ว
แล้วแต่พวกหนูละกันอย่ามายุ่งอย่ามาให้พี่ไปเกี่ยวข้อง

เดี๋ยวคนบอกว่าไปห้ามเขามีแฟนเป็นผู้หญิง